เป็นเรื่องในโรงเรียนกันดีกว่า
อาจจะไม่เชิงโรงเรียนซะทีเดียวเพราะเดี๋ยวนี้เขาเรียนออนไลน์กันถูกไหม
ถูกต้องแล้วนะการเรียนออนไลน์คุณครูเองก็ต้องเตรียมการสอนให้เข้มข้นขึ้น
มีเทคนิควิธีการอะไรก็ต้องงัดออกมาสอนเด็กตอนนี้แหละค่ะ
โดยเฉพาะการสอนออนไลน์จะทำให้เห็นภาพมันก็ต้องจัดเต็มจัดหนักจัดดังแบบนี้เลยค่ะ
อบที่หนึ่งฮะในจังหวะชัชชาครับรอบนี้มสี่เหมามาเอ้ยยาวไปลูกเอ้ย ตั้งแต่ปีใหม่เดือนมกราพี่คอยควันตาไม่เคยมาโรงเรียน
นเรื่องราวอ่านเขียน
ทุกคนจำได้กันไหมเพราะโรคโควิดที่กำลังฮิตอยู่ในเมืองไทย
ก็เลยต้องมาสอนออนไลน์โควิดที่กำลังฮิตในเมืองไทย
กระจายในเมืองไทยก็เลยต้องมาสอนออนไลน์ เด็กชายช
นะเก่งมากเลยครูร้องรอบเดียวเธอร้องได้แล้วเหรอจ๊ะ?
ได้แค่รอบเดียว เฮ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอดต้องตั้งใจเรียนนะคุณน่ะ
ครับเรื่องของเรื่องเขามาสอนเรื่องอะไรกันบ้างครับคุณชิสา
เขาสอนเรื่องวิชาดนตรีเอาแนะนำก่อนนี่คือครูเปิ้ลนะคะ
หรือว่าคุณครูนัทธพงศ์ค่ะเป็นคุณครูสอนวิชาดนตรี
โรงเรียนทองผาภูมิวิทยาจังหวัดกาญจนบุรี
คุณครูสอนหลายอย่างนะสอนหลายอย่างที่ว่าคืออะไร
อุปกรณ์เครื่องดนตรีมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
โอ้โหนี่แซคโซโฟน

เสียงแซ็กโซโฟนแปลกนะคะ

ผมว่านะเราลองฟังกันดูหน่อยไหม

แล้วขอเพลงแบบว่าเป็นแบบว่าคลอไปด้วย
ฟังไปด้วยนี่บางจังหวะนี้เขามาแบบเหมือนเป็นดีเจ
เปิดเพลงในผับเลยนะ เออ โอ้โหใช่เลยอะ
แต่ผมจะบอกให้ว่าช่วงของการสอน
มาน่ะมันเป็นช่วงจังหวะที่ร้องแบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย
เออแล้วเขาร้องได้ดีมาก

เรียกว่ามีคลิปมากมายล่ะ
คือเนี่ยติ๊กต๊อกครูอะคุณเปิ้ลเนี่ยนะคุณผู้ชม
เข้าไปดูได้นะครูมีลีลาการสอนมีคลิปสนุกเยอะแยะมากมายจริง
เป็นคลิปแจ้งเกิดแล้วกันนะ
อะลองฟังสักนิด ปีใหม่เดือนมกราพี่คอยควัน
ไม่เคยมาโรงเรียน
เรื่องราวอ่านเขียน ทุกคนจำได้กัน
โอ้โหนี่คือเรียนไปเต้นไปอย่างนี้เลยนะ
เดี๋ยวนะคือตอนนี้มันสนุกมากเลย

ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้เขาทำไก่ไม่ใช่เหรอ?
ทำไก่ไม่มีปะโถมีแต่ทำเป็ด
เหรอ โอ้โหลีลาทำเป็ดเขาไม่ทำงี้เหรอ

ยังไงก็ตามนะคะชื่นชมคุณครู

ครูท่านอื่นที่มีลีลาการสอนที่เรียกว่า

เด็กเองก็ตามเข้าใจเหมือนกันว่าเรียนที่บ้าน
อาจจะสมาธิไม่ค่อยดีแต่ก็สู้กันแล้วกัน
แต่ถ้าครูสอนแบบนี้ดิฉันสมาธิดีมาก
ก็นั่งฟังเพลิน เออ วิชาดนตรีจบไป ใช่ดิฉันก็จะเปิดแล้วไปค่ะครู ไปค่ะตลอด